ส่วนช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะมีข่าวตื่นตระหนก
ชาวบ้านแถวระยองเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเห็นเฮลิคอปเตอร์บินผ่านมา
และหลังจากนั้นก็เห็นเป็นเปลวไฟลุกขึ้น
ชาวบ้านก็เลยคาดการณ์กันว่าเฮลิคอปเตอร์ตกหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งนะคะเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูล
นิธิสยามรวมใจรับแจ้งเหตุปุ๊บ
เดินทางเข้าพื้นที่ไปเลยค่ะจุดนี้เป็นลักษณะที่สูง
แล้วก็เป็นทางลาดชันไปตรวจสอบให้นะคะ
ซึ่งเนี่ยภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพที่แชร์ออกไป
ก็คือมีลักษณะไฟลุกไหม้โลกออนไลน์เขาก็ติดตามข่าวนี้นะคะ
สงสัยว่าสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นสี่ทุ่มคือทีมข่าวของเราได้รับข่าวนี้
ก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับผู้กู้ภัยเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
แล้วก็พูดคุยกับผู้กู้ภัยสี่ทุ่มนี่แหละ
กู้ภัยบอกว่าเข้าไปตรวจสอบจุดที่เห็นเพลิงไหม้ลุกขึ้น
สรุปแล้วนะคะเป็นแค่ไฟไหม้ป่าเท่านั้น
ไม่ตรวจสอบว่าไปพบเฮลิคอปเตอร์ตก
หรือเครื่องบินตกแต่อย่างใด

ชัดเจนแน่เหรอละเอียดแน่เหรอ
กู้ภัยบอกว่าผมทำงานเป็นร้อยร้อยนายตรวจสอบอย่างละเอียดแน่นอนนะคะ
ด้านของพลตำรวจตรีฉลองสุขจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองนะคะ
เปิดเผยเพิ่มเติมด้วยค่ะบอกว่าถ้าเป็นเครื่องบินหรือฮอตกจริง
ทางกองทัพต้องแจ้งแจ้งมาแล้วให้ติดตาม
และต้องทราบว่าเครื่องบินมันหายไปจากจอเรด้า
แต่ครั้งนี้ไม่ได้รับแจ้งจากหน่วยงานใดเลยว่าเครื่องบินหรือฮอของกองทัพตก
ขอให้ประชาชนอย่าตื่นตกใจตามข่าวลือ
ท่านบอกว่าเป็นเพียงไฟไหม้เท่านั้นย้ำข้อมูลสองจุดตรงกันตำรวจและกู้ภัยค่ะ
โฆษกทบบอกด้วยนะคะว่าปกติแล้วกองทัพจะไม่เอาฮอเนี่ยขึ้นบินตอนกลางคืนนะคะ